ไปดูชีวิตแม่ลูกติดโควิดอยู่คอนโด
อันนี้ต้องฝากถึงคนที่อยู่คอนโดมิเนียมด้วยนะ

เกี่ยวกับถ้าท่านติดโควิดต้องปฏิบัติตัวยังไง
ท่านต้องปฏิบัติตามระเบียบของนิติบุคคลนั้นด้วย
ไม่ใช่ว่าตัวเองป่วยแล้วก็ไม่สนใจอะไร
แม่ลูกคู่นี้ฮะ แม่เนี่ยอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็ลูกสาวขวบเศษเล็กอยู่
รู้ผลว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี

เพราะลูกสาวมีอาการไอและไข้สูงกินนมไม่ได้ดื่มนมไม่ได้
ล่าสุดนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
ทราบเรื่องแล้วก็ตรวจสอบสิทธิการรักษา
สิทธิอยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋อโรงพยาบาลเกษมราชรัตนาธิเบศ
ก็เลยพาแม่ลูกคู่นี้ไปรักษาตามสิทธิ
ขณะที่นิติบุคคลของคอนโดมิเนียมแห่งนี้
ให้ข้อมูลบอกว่าแม่ลูกที่ติดโควิดเนี่ยไม่แจ้งนะ
ไม่แจ้งให้นิติทราบแล้วทำยังไงรู้ไหม
ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปเดินลงไปซื้อของลงมาทิ้งขยะ
ทั้งที่คอนโดเนี่ยเขาประกาศชัดเจน
ถึงมาตรการเฝ้าระวังการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หลังจากส่งผู้ป่วยนะครับไปรักษาตัวแล้วนะฮะ
นิติบุคคลที่คอนโดนี้ก็ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
คือยังไงอยู่ร่วมกันอยู่รวมกันเนี่ยนะครับ
หรือว่าท่านกักตัวที่บ้านเนี่ยท่านต้องทำจริงนะ

ท่านต้องอยู่ในประตูของท่านจริงนะ
แล้วจะใครจะมาส่งข้าวส่งน้ำอันนั้นเนี่ย

ถ้าท่านลงไปร้านสะดวกซื้อ
เดินเข้าตลาดแล้วบอกฉันกักตัวที่บ้านฉันเป็นโควิด

เรื่องของโควิดเนี่ยมีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจร่วมกัน
อีกหนึ่งประเด็นนะคะนี่ค่ะด้านหลังเลย
เปิดเกณฑ์ห้าข้อรับผู้ป่วยโควิดเข้าโรงพยาบาลจ่ายเงินประกัน

การที่เราป่วยเป็นโรคโควิดเนี่ย
พี่เบิร์ตเคยเป็นเคยป่วยแล้วอาการของโรคโควิดเนี่ยมากน้อยเนี่ย
แตกต่างกันไปในแต่ละคนผู้ป่วยสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดง
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีประเด็นปัญหามาก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมคะที่คุณอนุทินเนี่ยพยายามที่จะถอนโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยออกมาจากไอ้มา
ยูเซปอะค่ะ เออคืออย่างนี้อธิบายให้เข้าใจแบบนี้ยูเซปคืออะไรยูเซปเนี่ยนะคะเป็นมาตรการอย่างหนึ่งที่คนไทยทุกคนเนี่ย คือเป็นโรคฉุกเฉิน
ได้รับตามสิทธิ์ของรัฐธรรมนูลตามหลักของสปสช.
ยูเซฟมันมีมาก่อนตั้งแต่ก่อนที่โรคโควิดสิบเก้าจะระบาด
คือใครที่ฉุกเฉินป่วยฉุกเฉินวิกฤต
แล้วเข้าเกณฑ์มาตรฐานตรงนี้มาตรการตรงนี้
ก็คือสามารถที่จะไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนได้เลย

มันก็มีอาการที่มันป่วยวิกฤตเหมือนกัน
แล้วหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าท่านจะเข้าโรงพยาบาลนะคะ
ท่านจะต้องเข้าเกณฑ์ห้าข้อดังต่อไปนี้
ท่านถึงจะมีสิทธิ์ที่จะไปรับรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้
โดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนที่บอกว่าไม่ต้องจ่ายเงินไปก่อน
โรงพยาบาลเอกชนก็คือจะรับรักษาแล้วรัฐเป็นคนจ่าย
คือไม่ใช่ว่าต่อไปนี้ท่านป่วยโควิดแล้ว
ท่านจะเข้าโรงพยาบาลได้ไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้ทุกเคสนะคะ
ถ้าท่านเป็นสีเขียวท่านก็ไปรักษาที่บ้าน
นี่ค่ะห้าเกณฑ์นะคะหลังจากที่ ท่านป่วยโควิดแล้ว
ท่านจะรักษาที่โรงพยาบาลได้ท่านต้องเข้าเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะคะ
คือ หนึ่ง มีอาการไข้สูงกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หายใจเร็วกว่า ยี่สิบห้า ครั้งต่อนาทีในผู้ใหญ่
ถ้าเกิดว่าไปวัดความเข้มของออกซิเจนในเลือดของท่าน
ต้องน้อยกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คนปกติต้องเท่าไหร่นะคะ ครับ

ถ้าเกิดน้อยกว่า เก้าสิบสี่ อันนี้เข้าเกณฑ์นะคะ
โรคประจำโรคประจำตัวที่มีการเปลี่ยนแปลง
จำเป็นต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิด

ในเด็กหากมีอาการหายใจลำบากซึมลง
ดื่มนมหรือกินอาหารได้น้อย
อันนี้ห้าหลักเกณฑ์นะคะที่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นแล้ว
ท่านจะสามารถเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลได้
แล้วใช้สิทธิ์ของยูเซฟได้เหมือนเดิมนะคะ
ทีนี้ห้าหลักเกณฑ์ห้าข้อดังกล่าว
ถามว่านอกจากจะเป็นในเรื่องของ
การที่ท่านไปรักษาตัวในโรงพยาบาลได้แล้ว

ประกันสุขภาพที่ท่านไปทำไว้กับเอกชนนะคะ

ถ้าท่านไม่มีอาการหนึ่งในห้าข้อดังกล่าว

แม้ว่าท่านมีประกันสุขภาพของตัวเองที่ซื้อกับเอกชน

หรืออาจจะไม่สามารถเบิกประกันได้
แต่ปัญหาไอ้ห้าข้อที่ว่าเนี่ยประชาชนเขาไม่รู้

มันก็ต้องรอให้หมอตรวจให้หมอลงความเห็น
ว่านี่มันเข้าเกณฑ์ห้าข้อสามารถจะเบิกประกันได้

ถึงจะรู้ว่าเราผ่านเกณฑ์ห้าข้อหรือเปล่า